สวัสดีครับนะผมบิ๊กไบค์สายลำนะครับ เจ้าของตำแตงปูสดนะครับ ทีนี้นะครับก็มีประเด็นนะครับเรื่องตำแตงนะครับ หลายๆคนบอกว่าเอ้ยมีการโปรโมทร้านหรือเปล่านะครับ หลายๆคนบอกว่าจัดฉากหรือเปล่า
นะหรือว่าเป็นการสร้างภาพนะครับ ผมชี้แจงเลยนะครับ วันนั้นประมาณช่วงบ่ายสองนะครับ ผมก็ออกไปทาไปทานข้าว คือผมหิวข้าวผมอยากกินตำแตงนะผมก็ไปสั่งตำแตง
แต่วันนั้นน่ะคือร้านนะครับก็คือเขา ขายของช่วงประมาณบ่ายสองเนี่ยคนก็เยอะเหมือนกันนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะนะทีนี้เขาก็เดินมาเสิร์ฟผม ผม ผมกินไปได้คำแรกนะครับผมก็ว่าเอ๊ะทำไมตำแตงมันมันสั่นๆมัน ผมก็มาคิดเอ๊ะมันก็ไม่ได้สั่น อย่างอื่นก็ไม่ได้สั่นด้วยเราก็คิดว่ามัน

องก็ยังอยู่ปกตินะครับผมก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ย มันยังไม่ตายนี่หว่านะ เราจะกินมันก็แบบเออถ้ามันตายเหมือนปูดองทั่วไปอะไรเงี้ยนะเพราะว่าผมก็ผมเกิดมายี่สิบกว่าปีนะนะผมกินปูดองมาตายทุกตัวนะมีตัวนี้ไม่ตายไงผมก็แปลกใจทีนี้ผมก็เลย ตัดสินใจว่าเฮ้ย มันมันแปลกดีอะมันหลบมาได้ไงเหมือนมันเหมือนแบบ คุณถ้าถ้าดองมานะครับสมมติว่าถ้าดองมา คุณเจอน้ำดอง
แน่คุณต้องน็อกน้ำดองแหละนะ อ่าด่านสองนะครับก็คือมันมันแปลกที่ว่าเวลาที่แม่ค้าเนี่ยตำตำแตงมันไม่โดนได้ไงนะครับผมเลย มันแปลกอะมันครบทุกส่วนเลยอะผมก็เลยอัดคลิปดีกว่านะครับเอาไว้ให้แฟนคลับดูนะเอาไว้ให้ คนในเฟซดูนะครับผมก็ตัดสินใจอัดคลิปนะผมก็พูดว่าเออให้มานอนรอกับปลาก่อนนะเอ้ยปลาตายหรือยังนะที่จริงปลาตายหมดแล้วนะครับคือผมจะพูดให้มันแบบ
แกมแกมตลกไปด้วยนะครับ ทีนี้ผมก็ตัดสินใจว่าเออ มันไม่ตายนี่หว่า ผมก็ตัดสินใจว่าเออเอาไปปล่อยดีกว่านะครับ ผมก็เอามันไปล้าง พอตอนไอตอนผมล้างอะมันยังวิ่งอยู่เลยนะนะผมก็จับ จับตัวมันยัดใส่ถุงข้าวเหนียวอะถุงที่เขาห่อข้าวเหนียวครับ คือผมจะเอาไปปล่อย ทีนี้ผมก็ยัดใส่ถุงเสื้อไว้นะครับ ผมก็พอผม ผมก็กินเสร็จแหละนะครับ ผมตอนแรกผมจะไม่กินนะ แต่ผมหิวข้าวนะขอโทษด้วยนะ ผมกินตำแตง
หมดเลยนะวันนั้น ไม่รู้ว่ามัน ไม่รู้ว่ามันจะมีเชื้อโรคเชื้อโรคคือผมไม่สนนะ เพราะว่าพื้นเพอีสานผมจริงๆอะเขากินแบบดิบๆกันอยู่แล้ว กุ้งสดอะไรดิบๆกุ้งเต้นอะไรเงี้ยนะครับ ก็กินพวกลาบก้อยกันอยู่แล้วนะครับ ทีนี้มันมันไม่ใช่เรื่องแปลกหรอก แต่ที่จริงมันที่มันแปลกก็คือมันแปลกที่ว่ามันรอดออกอ่ามันเล็ดรอดจากสากได้ไงนะครับ มันไม่ตายมันเกิดอะไรขึ้นนะหรือว่าเขาเพิ่งอ่าเพิ่งเอามันลงในโถดองแล้วก็หยิบมาตำแตงนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นยัง

เพราะว่า อ่าผมไม่ได้ ผมไม่ได้ต้องการจะอะไรอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าผมเป็นศิลปินผมก็หิวข้าว ผมก็ผ่านผ่านผ่านทางผมก็แวะกินข้าว แล้วผมก็เดินทางต่อแค่นั้นแหละครับ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ฝากด้วยกันแล้วกันนะครับ ใครจะกินปูสดก็ฝากไปที่ร้านนี้ได้เลยนะครับ แต่ไม่บอกชื่อร้านให้ไปหาเอง ขอบคุณครับ